การเกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานตำรวจสภบางปะกงได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่ามีคนร้ายบุกเข้าไปกราดยิงที่บ้านหลังหนึ่งจนมีคนได้รับบาดเจ็บ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าสามีพยายามจะง้อขอคืนดีอดีตภรรยา
แล้วเขาไม่เล่นด้วยเขาไม่อยากกลับมาแต่การที่ไปง้อเขาเนี่ยไปแบบเมาเลยนะ
สามีเนี่ยเมาไปเลยจะไปง้อขอคืนดีกับภรรยาแต่ไม่เจอตัวภรรยาก็เลยอารวาส
แล้วก็กระหน่ำยิงใส่ กระสุนไปโดนญาติของอดีตภรรยานะคะจนเขาได้รับบาดเจ็บ
เขาไปโรงพยาบาลคนก่อเหตุตามไปจะยิงซ้ำถึงโรงพยาบาล
แล้วย้อนกลับมาที่บ้านของอดีตภรรยาอีกรอบนึงไปทำลายข้าวของเขาซะเละเลย
แล้วก็ขับรถหนีไปดูสิจนสุดท้ายเนี่ยตำรวจตามไล่ล่านะ
แล้วก็จับได้ในที่สุดเพราะว่าตอนที่ขับรถหนีไปประสบอุบัติเหตุ

ระวังมือนะ กระจกกระจกกระจกกระจกกระจก เฮ้ย ปืนปืนก่อน

ตำรวจไล่ล่า

โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำ
บนถนนเทพรัฐบางนาตราด

ไปยิงญาติของอดีตภรรยา

รถของคนร้ายเสียหลักค่ะ

จนแน่ใจส่องไฟ
รู้ว่าในป้อมไม่สามารถยิงต่อสู้ได้

ตำรวจเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้นี่นะคะ

คนก่อเหตุออกมาจากรถ ร้องโอดโอยเลยอะ บอกเจ็บเจ็บ แต่ไปก่อเหตุมาเนี่ยโอ้โห นี่

สภาพเนี่ยคือเอาออกมาจากรถเนี่ยยังเมาอยู่เลย
พูดจาไม่รู้เรื่องด้วยค่ะ ในรถฟอร์จูเนอร์สีดำคันนี้นะคะ
ทะเบียนงองูนหนูห้าแปดหนึ่งสองชนบุรี
มีปืนยาวติดกล้องจุดสองสองปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์
อีกหนึ่งกระบอกมีกระสุนปืนด้วยค่ะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวในป้อมคนก่อเหตุคนนี้
ไปโรงพยาบาลก่อนนะคะครับไปรักษาอาการบาดเจ็บจากรถคว่ำก่อนนี่
แล้วตำรวจเขากว่าจะไปถึงตัวรวบตัวได้เนี่ยนะโอ้โห
ไล่ล่าในป้อมนะเป็นสิบกิโลนะโอ้โห ไล่ล่าอยู่เป็นสิบกิโล
มาลำดับเหตุการณ์แบบนี้นะคะเหตุการณ์นี้เริ่มต้นจากช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
ตำรวจสพบางปะกงได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกัน
แล้วมีคนเจ็บแต่คนร้ายยังซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะ พบนางประโลมบุญทวีอายุห้าสิบเอ็ดปี ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ถูกยิงเข้าที่คอค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เข้าที่หลังสองนัด
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะกระจกบ้านถูกยิงพังเสียหายไปหมดค่ะ
พบปลอกกระสุนจุดสองสองตกอยู่สามปลอก
หัวกระสุนจุดสองสองอีกหนึ่งหัวก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ตำรวจก็เลยกระจายกำลังปิดล้อมค้นหาในป้อมผู้ก่อเหตุ
ปิดล้อมอยู่เป็นชั่วโมงค่ะ แต่ไม่เจอตัวในป้อมค่ะ
นางประโลมคนเจ็บ ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ป้อมเป็นอดีตน้องเขย มาที่บ้านในสภาพที่เมาหนักมาก
มาถามหาน้องสาวเพื่อจะง้อขอคืนดีแต่น้องสาวเธอไม่อยู่
ป้อมเลยอารวาสค่ะปลาของปลาหิน
เอาไม้ฟาดใส่หน้าบ้านแบบนี้ กระจกบ้านเขาเสียหายหมดเลยนะคะ ครับ
เขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจ ตำรวจมาระงับเหตุในป้อมก็หนีไป
พอตำรวจไปครอบครัวกำลังจะไปแจ้งความเพิ่มที่สพบังปะกง
ป้อมย้อนกลับมาอีกรอบหนึ่งครับคราวนี้มาตะโกนว่า
จะฆ่าให้หมดทั้งครอบครัว แล้วกราดยิงเลยค่ะ
คนในบ้านบอกว่าโอ้โหในป้อมยิงเข้าใส่ในบ้านเนี่ยเป็นสิบนัดเลยนะคะ
นางประโลมคนเจ็บบอกว่าเธอก็กลัวว่าหลานจะถูกยิง
เลยก้มตัวบังกระสุนให้หลาน ตัวเองเลยโดนยิงเข้าที่คอกับที่หลังสองนัดนะคะ โอ้โห
ได้รับบาดเจ็บก็ต้องถูกนำส่งโรงพยาบาล
ป้อมก็หลบหนีไปนะคะ
จะยิงทุกคนเลย แล้วเจ๊ช่วยหลานใช่ไหม ใช่เพราะหลานทั้งสามคนก็ผลักหลานลงไป
รู้แต่ปืนยาว เหรอ ก็เสียงหมาเห่าไงก็ให้หลานคนโตวิ่งไปดู อันนี้คือแฟนเก่าของน้องสาวเหรอ ใช่ใช่ อันนี้พอเราหันไปดูตรงไฟเห็นเขาเดินโผล่มาบอกเฮ้ย จะหลบไปไหน ขอยาวๆดิ
นี่ค่ะนางประโลมคนเจ็บยังพอให้ข้อมูลได้นะคะ แล้วระหว่างนี้คือในป้อมคนก่อเหตุหนี
แต่ระหว่างที่หลบหนีเนี่ยนะคะในป้อมก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ด้วยนะคะ
นี่ค่ะบอกแล้วว่าอย่ายุ่งไม่ฟังนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปมอบตัวเองไม่อยากฆ่าใครอีก
ห่างจากหมู่บ้านไปกิโลนึงอะค่ะ แล้วก็แจ้งตำรวจให้มารับตัว โอ้โห
พาไปสพบังปะกงเพื่อไปซ่อนตัวกันเนี่ยห้าชีวิตที่ต้องหนีในป้อมคนนี้
พอเที่ยงคืนค่ะในป้อมขับรถไปจอดในซอยคลองตันทิกุล
หมู่สิบสองตำบลบางปะกง แล้วปิดไฟรถหมดเลย ครับ
หลบตำรวจอืมตำรวจก็นำกำลังมาปิดล้อมนะคะ
ตำรวจกำลังจะเข้าประชิดรถอยู่แล้ว จู่ๆในป้อม
เปิดไฟหน้ารถอ่าแล้วเร่งเครื่องพุ่งออกมาเลยอะค่ะ
คุณผู้ชม ดูสิ มุ่งหน้าไปทางถนนเทพรัฐบางนาตราด โอ้โห
กิโลเมตรที่สี่สิบสี่ขาเข้ากรุงเทพช่องทางคู่ขนานนะคะ
ตำรวจเลยไล่ตาม ป้อมขับขึ้นสะพานกลับรถวิ่งเข้าชนบุรี
จังหวะนี้คือคลาดกันตำรวจก็เลยวางแผนดักจับค่ะ
ตำรวจขับรถขึ้นสะพานกลับรถกิโลเมตรที่ห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด
ไปโรงพักในช่องทางด่วนขาเข้ากรุงเทพ
แล้วก็มีการตั้งด่านเคอร์ฟิลล์อยู่ด้วยในป้อมขับรถมาจากด้านหลัง
ขึ้นสะพานเกือบจะชนรถจักรยานยนต์ของสายตรวจพอเห็นด่านตรวจในป้อมเลยลังเล
ว่าจะไปทางไหนต่อดีลังเลลังเลปุ๊บหักพวงมาลัยเข้าช่องคู่ขนานแล้วขับเร็วไงคะ
จังหวะนั้นแหละทำให้ในป้อมเสียหลักชนขอบทางชนขอบแบรีเออร์โอ้โห
รถนี่ลอยฟ้าแล้วตกมากระแทกพื้นนะคะ ตำรวจทหารห้าสิบกว่านายอะค่ะ ครับ อืม
ปิดล้อมนี่ครับแล้วก็สุดท้ายเอาตัวในป้อมออกมาจากรถได้
ต้องไปช่วยกันออกมานะฮะเนี่ยอืมร้องโอดโออยู่ในรถอะ
ทั้งเมาทั้งเจ็บอะ โหที่ตอนนั้นละเก่งจังเลยไปไล่ทำร้าย
ไปทุบบ้านทำลายบ้านไปยิงไปกราดยิงใส่เขาเนี่ย
ยังจะโพสต์เฟซบุ๊กขู่เขาด้วยอะไรด้วย
จนได้ฮะโดนจับจนได้ สรุปนะคะ เส้นทางที่ในป้อมหลบหนี
จนเกิดอุบัติเหตุแล้วถูกจับเนี่ยนะคะไล่เรียงลำดับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ป้อมนี่โอ้โหหลายจุดเลยจุดแรกก็คือบ้านอดีตภรรยาที่หมู่สิบห้า
ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ที่สองก็คือในป้อมขับรถไปโรงพยาบาลพยายามจะยิงญาติของอดีตภรรยา
ซ้ำที่โรงพยาบาลครับแล้วในป้อมก็ย้อนกลับไปที่จุดแรกก็คือบ้านอดีตภรรยา
ทุบรถไปทำลายข้าวของในบ้าน จุดที่สามคือในป้อมจอดรถหลบอยู่ในซอยคลองตันทิกุล
ตำบลบางปะกง จุดที่สี่คือที่สายตรวจไปเจอขับหนีอยู่บนถนนเทพรัฐ
กิโลเมตรที่สี่สิบสี่ขาเข้ากรุงเทพขึ้นสะพานกลับรถวิ่งเข้าชนบุรีแล้วหายไป
จุดที่ห้าคือจุดที่จับได้นะคะถนนเทพรัฐหมู่สองตำบลคลองตำรุอำเภอเมืองชลบุรี
รวมระยะทางที่ในป้อมหลบหนีสิบห้ากิโลค่ะคุณผู้ชมนี่ ในช่วงเกิดเหตุเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ
ในบ้าน ที่ในป้อมไปก่อเหตุเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดนะฮะมีภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เห็นตั้งแต่สองทุ่มยี่สิบนี่ฮะในป้อมเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ก่อนนะ
ขี่จักรยานยนต์เข้ามานะครับมาวนหาอดีตภรรยาแต่ไม่เจอนะฮะ
พอไม่เจอก็โมโหไปทุบทำลายข้าวของในบ้านเขาก่อนค่ะนี่สองทุ่มยี่สิบนะครับ
หลังจากนั้น สี่ทุ่มสิบนาที ในป้อม กลับมาอีกรอบนึง
แล้วเดินเข้าไปที่บ้านแล้วก็ไปก่อเหตุ นี่ฮะกล้องในระแวกพื้นที่เนี่ย อืม
เขาจับภาพไว้ได้หมด หลักถงหลักฐานมีหมดค่ะนะฮะ
หลังจากนั้นตอนห้าทุ่มนะครับท่านผู้ชมครับหลังตำรวจพาอดีตภรรยาของในป้อม
กับลูกไปหลบที่สพบังปะกงแล้วในป้อมเนี่ยย้อนเข้ามาอีกรอบนึง
พังรถกระบะของอดีตภรรยาที่เขาเพิ่งซื้อมาใหม่นะฮะ
แล้วก็ขับวนรอบหมู่บ้านตามหาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ขับหนีอ่า
จนไปพลิกคว่ำนั่นแหละแล้วตำรวจก็คุมตัวไว้ได้
เพื่อนบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าเมื่อคืนนี้พอเห็นว่าในป้อม
เมาแล้วก็คลุมคลั่ง แอบซุ่มอยู่ในที่มืดแล้วก็มีปืนด้วยแล้วก็กราดยิงอย่างบ้าคลั่ง
ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจวิ่งเข้าไปช่วยแล้วก็รีบพาเด็กในบ้านนั้นกับผู้ใหญ่นะฮะ
ตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากภาวนากันภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
ไม่ให้ในป้อมเนี่ยเดินมาตรงนี้แล้วเห็น เพราะเกรงว่าถ้ามันมาถึงเนี่ยโอ้โหสงสัยโดนยิงกันหมดแน่ เนี่ยฮะ อืมค่ะ
รถที่ไปทุบของเขา เขาเพิ่งซื้อมาด้วยอะพังหมดเลย โอ้โห
เขาก็เห็นเราเราอย่างนี้นะพอเราเห็นอย่างนั้นแล้วเราก็มามาเนี้ยยังไม่ทันได้จอดรถเลยคือจะมาเอากระเป๋าไงเพราะว่าไม่ได้เปิดร้านอยู่แล้ว
แล้วพาเด็กมาแอบอยู่ตรงเนี้ยแล้วยังภาวนาเพราะว่ามันเดินผ่านไปหมดเลยอะมันเดินผ่านแบบ อย่าให้เห็น
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเรานะครับได้ไปคุยกับอดีตภรรยาของในป้อมผู้ต้องหาผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ
เธอบอกว่าเธอหย่ากับในป้อมอดีตสามีมานานสิบกว่าปีแล้วนะ
หลังจากที่อยู่กินกันมายี่สิบห้าปีเพราะว่าในป้อมเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนขี้หึง
แต่ไม่เคยมาพูดดีด้วยนะที่มาง้อขอคืนดีเนี่ยส่วนใหญ่คือมาขู่
ไม่ได้มาคุยดีนะมาขู่แบบถ้าไม่คืนดีจะตามระลานแบบนี้อะไรอย่างนี้
โอ้โหแล้วใครจะกล้ากลับไป
เนี่ยฮะ ช่วงหลังเนี่ยเริ่มหนักข้อขึ้นถึงขั้นขู่ฆ่ายกครัว
แต่ว่าทางอดีตภรรยาเขาก็ยังคิดอยู่ในใจว่าเออคงจะไม่ทำจริงหรอกมั้ง
สุดท้ายแล้วก่อเหตุจริงนะฮะวันเกิดเหตุนะครับเธอบอกว่าเธอเห็นเหตุการณ์แล้ว
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ว่ามากราดยิงแล้วก็พี่สาวโดนเนี่ย เธอก็ต้องพาลูกสาวเนี่ยไปแอบซ่อนตัวเพื่อความปลอดภัย
จนออกมาช่วยพี่สาวไม่ทันนะ แล้วในป้อมก็ยังมาก่อเหตุทุบกระจกบ้านทุบรถกระบะของเธอพังเสียหายอีก
หลังเกิดเหตุแม่ของในป้อม มาขอโทษนะมาคุยบอกไม่ให้เอาเรื่อง แต่เธอไม่ยอมยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
แล้วบอกแล้วฝากบอกไปด้วยว่าไม่ต้องมาขอโทษด้วยเพราะยังไงก็ไม่ให้อภัย
ป้อมเนี่ยทำกับคนในครอบครัวเธอแรงเกินไปตอนนี้พี่สาวของเธอก็บาดเจ็บถูกยิงเข้าไปนะครับ
ตอนนี้อาการยังหนักนะแพทย์ได้ผ่าตัดเอากระสุนที่ฝังในปอดเนี่ยออกให้แล้ว
แต่ว่าเลือดในปอดยังไหลไม่หยุด เธอก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ยังโทษตัวเองอยู่นี่แหละ
ที่เป็นเหตุให้พี่สาวเนี่ยต้องมาถูกยิงเพราะว่าตัวเธอ
วอนให้ตำรวจอย่าให้ประกันตัวในป้อม
เนื่องจากอดีตสามีของเธอเนี่ยเคยประกาศขู่เอาไว้ว่า
ถ้าออกมาได้นะจะฆ่าให้ตายทั้งหมด
เราหย่ากันมาเนี่ยประมาณสิบปีแล้วค่ะแต่เขาก็ยังไปไปมามาหาเราอยู่อย่างเงี้ย
เวลานั่นเขาที่เขามีแฟนใหม่เขาก็จะหายไปพักนึง อ่า
พอเขาเลิกกับแฟนปุ๊บเขาก็จะมาง้อเราอย่างนี้ทุกครั้งทุกครั้ง
ซึ่งสามสี่ครั้งแล้วที่เป็นแบบนี้นะคะแต่เราก็ไม่โอเคไม่ดีด้วยไม่อะไรด้วย
แล้วจนมาล่าสุดมาพักหลังเนี่ยเขามาง้อบ่อยมาก
มาง้อมาข่มขู่จะยิงตลอดนะคะ ทุกครั้งเราก็นิ่ง
เราก็เฉยเราไม่อยากตอบโต้เพราะว่าเรากลัวกลัวแบบนี้ค่ะ
ถ้าเราไปปฏิเสธอะไรรุนแรงเกินไปคนรอบข้างเราจะเดือดร้อน
ที่ผ่านมาเราอยู่กับเขาน่ะเขาตีเราตลอดเลยนะ
เขาตีเราตลอดเลยเราก็ทนเพราะเราไปไหนไม่ได้เรามีลูกไง
แล้วพอจนตอนนี้เราไม่ไหวแล้วเราก็เลยต้องไม่ไหวจริง
เพราะเราทำงานเราก็เหนื่อยแล้วแล้วลูกเนี่ยเราเลี้ยงเองหมดเลย
ค่ะเราก็เลยไม่ยอมอยู่เขาเขามาง้อเท่าไหร่เราก็ไม่ยอมดีด้วย
เพราะเราเป็นแค่ผู้หญิงแล้วก็เด็กเล็กอย่างนี้เราจะทำยังไง
คือถ้าเกิดเขาโดนประกันมาคือพวกเราอยู่ที่นี่ไม่ได้เราต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น

ใช่แล้วเขาบอกว่าถ้ากูออกมากูจะยิงทิ้งทุกคน
มีอีกคนนึงที่ประสบเหตุในเหตุการณ์ด้วยนะครับเป็น อ่าลูกจ้างอะ
ปีชื่อนางสาวพัชรานะครับบอกว่าตอนนั้นเนี่ยหลังจากเห็นผู้ต้องหามายิงใส่นางประโลมแล้วเนี่ย
ผู้ต้องหายังได้หันมาไล่ยิงเธอด้วยนะยิงใส่สาม
นัดนะฮะแต่ไม่โดนนะครับแล้วยังตะโกนออกมาว่าให้ออกมานะแล้ว
ก็ กล่าวหาว่าเธอเนี่ย แย่งความรักไปเดี๋ยวจะยิงให้ตายซึ่ง
ยืนยันว่าตัวเธอไม่เคยแย่งความรักจากใคร
คือในป้อมเนี่ยมักจะกล่าวหาว่าสาเหตุที่อดีตภรรยาเปลี่ยนไปแล้วก็ตีตัวออกห่าง
เป็นเพราะถูกพี่สาวถูกญาติถูกบรรดาลูกน้องมายุให้เลิกกับในป้อม
ซึ่งเธอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเลยในป้อมเนี่ยคิดไปเองทั้งหมด
ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้เธอยังช็อกยังตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเขาจะยิงยิงแบบยิงกาดมั่วเลยอะคือแบบใครคือโดนใครเขาก็โดนอะ
คือกะว่าจะให้ตายยกคู่เลยอะ

ใจหนูมาอยู่กับเนื้อกับตัวคือหนูช็อกไปแล้วอะ
คือหนูทำอะไรไม่ถูกตอนที่เขายิงป้าเสร็จใช่ป่ะค่ะ
แล้วเขาเดินดิ่งไปหาหนูเลย

ปูมึงออกมาเดี๋ยว ยิงแม่งให้ตาย อะไรนักหนาเขาเอ่ยชื่อหนูงี้แล้ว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

ครัวพี่ชายเนี่ยแตกแยก จนพี่ชายเนี่ยเกิดความกดดันแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
ก่อนเขาไม่เป็นแบบนี้ พอเขามาเกิดเรื่องแบบเนี้ย เขา ไอ้นี่เลยอะ รู้ว่าเขาแตกแล้วว่าสติเขาแตก
กวางก็ไม่เคยแบบมีเรื่องกับใครไม่เคยมีปัญหาไม่เคยอะไรกับใครเลย
เขาเงียบเขาไม่พูด เขาจะไม่พูดอะไรเลยกับใครเขาก็ไม่ปรึกษาใคร
ทำเนี้ยเขาจะฝ่ายมาไลน์ว่าเออเป็นอย่างนี้อย่างนี้อีกแล้วนะเออเองช่วยคุยให้หน่อย
แล้วหนูก็จะไปถามว่าเออพี่มันยังไงกันทะเลาะอีกแล้วเหรอ ตีเขาอีกแล้วเหรอไม่ฟังเขาอีกแล้วเหรอ
เขาก็จะบอกว่าเออไม่ต้องยุ่งหรอก
เขาอยู่ด้วยกันนะเขาก็ยังไปมาหาสู่กันเขาอยู่ด้วยกันเขาไม่ได้เลิกกัน
อย่างที่ข่าวพูดว่าเขาเลิกกันมานานแล้วไม่ใช่ เขาไม่ได้เลิกกัน
เขาก็ไปมาหาสู่กันแล้วพอเวลาเขาทะเลาะกันเนี่ยลูกสะพ้ายก็จะโทรมาหาเรา
แม่นะอย่างนั้นอย่างนี้ป้ามาด่าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยแม่ก็บอกลูกชายอะไรแบบนี้เตือน
เราก็จะรู้เฉพาะที่ว่าเขาทะเลาะแล้วก็โทรมาบอกเรา
แต่พออยู่เขาก็ไปเที่ยวกันเล่นน้ำลงเรืออะไรกันในครอบครัวเขาก็ไปด้วยกัน
ป้อมไม่ทำอย่างนั้นล่ะเขาบอกแม่หนูทนไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ไหวแล้ว
มันหนักเหลือเกินมันสุดที่จะทนแล้วทนแล้วทนแล้วจนเขาทนไม่ไหวแล้วก็ฟิลขาดแล้ว
เขาไม่ฟังเราแล้วณตอนนี้เขาไม่ฟังเราแล้วอะ เราจะทำยังไงเธอฟิลก็เป็นอยู่
เจ็ดนาทีเนี่ยจะสี่ทุ่ม เราก็ไม่กล้าที่จะออกมาเขากดกดดัน
ทีนี้ก็ลูกสะพ้ายเนี่ยเขามาทำโครงการ หมู่บ้านพิขุดมั่นคง
เขาไปประชุมเนี่ยเขาก็จะเสียค่าเช่ารถน่ะให้คนขับ
ไปน่ะทีละสองพันสามพันเขาก็บอกกับเราว่าแม่ หนูจะเอา
ป้อมออกจากโรงงานไอออกจากโรงพยาบาลนะถามเอ้าทำไม
นะทำอยู่งั้นก็ดีแล้วแม่คิดดูสิเนี่ยจ้างคนอื่นไป
สามพันสองพันป้อมออกมาเนี่ยไปกับหนูเงินสองพันสามพัน
ก็อยู่กับเราเขาก็พูดอย่างงี้ใช่ไหมเงินสองพันสามพัน
เดี๋ยวมันก็จะอยู่กับเราเอาตามใจลูกถ้าคิดดีแล้วก็
ตามใจกันเพราะทำกินเอาเอาเขาออกมาได้สองสามเดือนแล้วก็
ไม่เอาเข้าไปก็บอกว่าให้ไปหางานทำไม่เอาเขาไป

ทีนี้ค่ะ ความคืบหน้าทางคดีนะฮะก็เบื้องต้นนะครับ
ตำรวจสพบังปะกงนะครับแจ้งข้อหานายธนโชธ
ในป้อมสามข้อหานะครับคือพยายามฆ่าฝ่าฝืนพรกรฉุก
เฉินแล้วก็ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนด้วยเดี๋ยวจะ
รอสอบผู้บาดเจ็บอีกครั้งนะครับเพราะว่าตอนนี้ ไม่รู้สึก
ตัวไปแล้วนะฮะก็ต้องรอให้ปากคำเพิ่มเติมส่วนทางนาง
ธัญพรผู้เสียหายพาลูก พาหลานนะพาลูกน้องที่
อยู่ในเหตุการณ์ไปแจ้งความเอาผิดกับในป้อมเพิ่มเติม
และในข้อหาพยายามฆ่าด้วย นะแม่ผู้ก่อเหตุก็ไปทำเรื่องขอ พาตัวลูกชายไปรักษาอาการหลังประสบอุบัติเหตุยื่นเรื่องประกันตัวอยู่แต่ตำรวจบอกว่าต้องไปยื่นที่ศาลแล้วพรุ่งนี้ จะคุมตัวไปฝากขังที่ศาล ค่ะ อืม
เชิงเศร้านะฮะ คือไม่ว่าจะยังไงเลิกไม่เลิกอะไรยังไงคุณก็ไปทำเหตุการณ์อย่างนี้ไม่ได้ ค่ะ